คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของกิจกรรมอาสานะคะแล้วก็โครงการเพื่อสังคมค่ะ
ศิลปินดาราค่ะได้มีกิจกรรมมากมายนะคะเพื่อเป็นกระบอกเสียงเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์พิเศษศิลปินจิตอาสานะคะคุณท็อปดารณีนุชค่ะที่มีโครงการเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะโครงการช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลปกป้องผืนป่าที่เปรียบเสมือนปอดของคนไทยทุกคนค่ะ
คนที่ดูแลปกป้องป่า มีปริมาณน้อยกว่าป่าที่เรามี แล้วเขาก็ไม่ได้รับสวัสดิการอะไร เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมการจ้างจากกรมอุทยานจากกรมป่าไม้ก็ตามเนี่ยที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ และถ้าเขาเสียชีวิตบาดเจ็บหรือเกิดเหตุอะไร เพราะว่างานของเขาเสี่ยงเหมือนกับทหารตำรวจเลยเนาะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยก่อตั้งโครงการใครรักป่ายกมือขึ้นขึ้นมา เพื่อจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีกำลังใจทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อรวบรวมเงินแล้วก็ไปซื้อประกัน
ตอนนี้เรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่ป่าเราน้อยลง
แต่เราจะไปมุ่งปลูกป่ามันไม่ทัน เราต้องดูแลและปกป้องป่า เพราะฉะนั้นเราเองอยู่ทางในเมือง หรือเราอยู่จุดไหนในในประเทศนี้ก็ตาม เราคงจะไปปกป้องป่าด้วยตัวเองไม่ได้ ค่ะ
เราควรจะส่งมอบกำลังใจให้กับคนเขาช่วยดูแลป่า ซึ่งเปรียบเสมือนปอดของเรา นะคะเป็นชีวิตของเราเพราะว่าถ้าไม่มีป่าคือไม่มีน้ำ ค่ะ
ทราบว่าพี่ท็อปนี่ชอบปั่นจักรยานมากแล้วก็ คือมันช่วยลดโลกร้อนด้วยไม่มี ก๊าซไม่มีนี่ปั่นจักรยานมากี่ปีแล้วคะพี่ท็อป ใช่ ใช่ ค่ะ
เอ่อปั่นมาตอนนี้ถ้าปั่นจริงจังก็น่าจะประมาณ หก ปีแล้วค่ะ คือลดในเรื่องของการสร้างมลภาวะต่างๆ
เช่นเดียวกับพระเอกนักอนุรักษ์อย่างป้องนวัดค่ะ ก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมมากมายนะคะ
โดยเฉพาะการรณรงค์ไม่ทำลายระบบนิเวศและสัตว์น้ำหายาก เพราะว่าหลงเสน่ห์ความสวยงามของท้องทะเลไทยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่คุณป้องนวัดอยากเชิญชวนก็คือการรวมพลังสามัคคี
เพราะถ้าหากคนไทยรวมใจกันไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตาม
ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
ว่าถ้าเรารวมพลังกันเราสามารถทำดีอะไรก็ได้
ที่เราเรียกว่ามีความชอบมีความถนัด

รู้สึกว่าเออถ้าพลังอันยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยไปทำสร้างความดีหรืออะไรก็ได้
มันจะเป็นพลังที่ ทำให้สำเร็จได้โดยโดยไม่ยาก
ทำดีก็เขาบอกว่าทำไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะฮะ
เราก็ต้องตั้งใจนะครับแล้วก็ ทำดีง่ายที่เราถนัด

เพราะว่าเล็กน้อยเหล่านั้นถ้ารวมกันหมด
จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ